เมื่อกี้บอกเอาไว้ว่าเหตุการณ์ดินถล่มทับคนงานเนี่ย

แล้วมันอยู่ตรงใกล้กับสะพานชายแดนนะคะ

แล้วไอ้จังหวะนี้ค่ะคือคนงานด้วยนะที่ได้รับบาดเจ็บ

จุดตรงนี้คือเป็นจุดก่อสร้างด่านหนองเอี่ยนสตึงบท
อยู่ใกล้กับสะพานข้ามชายแดนไทยกัมพูชาแห่งใหม่
ที่อรัญญประเทศของสะแก้ว
ผู้รับเหมาเนี่ยนะใช้รถแบ็คโฮลขุดดินขุดดินเป็นหลุมใหญ่เลยนะ
กว้างด้วยลึกด้วยลึกสักสี่ห้าเมตรได้
แล้วคนงานเป็นคนไทยนี่แหละลงไปขุดดินค่ะ
ปรับพื้นที่ฐานให้มันลึกให้มันกว้างตามแบบ
แต่ตอนที่คนงานลงไปด้านล่างแล้วอะค่ะ
กำลังจะไปปรับฐานข้างล่างแล้วเนี่ยนะ
ปรากฏว่าดินมันถล่มลงไป
แล้วคนงานอยู่ตรงนั้นโดนดินถล่มสี่คนค่ะ
ทีมกู้ภัยอรัญญประเทศต้องระดมเจ้าหน้าที่นะ

โอ้โหแล้วดูสิกว่าจะเอาขึ้นมาได้
ทุลักทุเลเลยค่ะเพราะว่าไม่รู้ไงว่าไอ้

เอาขึ้นมาได้เนี่ยก็ต้องประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อน

นำตัวส่งโรงพยาบาลอรัญญประเทศ
ซึ่งเส้นทางด่านหนองเอี่ยนเนี่ย
เขาใช้เป็นเส้นทางข้ามแดนนะ

แล้วพอเกิดไฟไหม้ที่บ่อนกาซิโนแกรนไดมอนด์ปลอยเป็ดกัมพูชาเนี่ยนะคะ
ก็ทำให้รถบรรทุกขนาดใหญ่ไม่สามารถใช้เส้นทางเดิมได้อีกนะคุณผู้ชม
อันนี้ก็ต้องเอาแรงงานไทยทั้งสี่คนส่งโรงพยาบาลนะคะ
ขอให้อาการดีขึ้นโดยเร็วนะคะครับ